คุณผู้ชมคะเชื่อว่าต้นเดือนแบบนี้หลายคนกำลังมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินในช่วงต้นเดือนนะคุณผู้ชม
เราไม่ได้มาขายตรงขายตรงอะไรกันนะคะแต่เรามีเลขป้ายทะเบียนรถของคนลุกทุ่งมาให้ส่องให้ซูมกัน
เริ่มกันที่พี่ดาวมะยุรีก่อนเลยค่ะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ดาวมีโอกาสไปทำบุญ
ซึ่งรถคู่ใจของพี่ดาวก็คือน้องเบ้นสีดำคันนี้เลยจ้า
พี่ดาวมายุรีนะคะมาในชุดสีสันสดใสซาบซ่ายืนโพสต์ท่าอยู่หน้ารถ
พร้อมกับเอาสติ๊กเกอร์น่ารักปิดเลขป้ายทะเบียนไว้ให้ได้เห็นแบบวับแวม
แต่เอาจริงคุณผู้ชมต่อให้พี่ดาวปิดแล้วปิดอีกมันก็หนีไม่พ้นความสามารถทางสายตาของพวกเราหรอกค่ะ
แอบเห็นนะว่ามีเลขคล้ายว่าจะเป็นเลขสองเลขสามอะไรประมาณนี้ด้วยหรือเปล่า
แต่เอาเถอะฝากไปถึงพี่ดาวมยุรีทีนะคะยังพอมีเวลาเหลือถ้าใจดีเปิดให้เห็นเลขทะเบียนอีกสักนิดสักหน่อยก็น่าจะเป็นบุญพวกเราเนาะ

ได้แต่พวกเราเก่งมากเลยนะสองเนี่ยค่ะไม่หยุดไม่หย่อนจริงนะคะ
มาต่อที่ครูเต้ยอภิวัฒน์ค่ะก็ยังอยู่ที่รถนี่แหละค่ะ
ป้ายแดงภาพนี้เลยจ้า

ส่องห้าหกเอามือปิดไว้นิดนึงอำพลังนิดนึงนะคะ

เอาเป็นว่าแล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ

อนะคะเอามาปิดท้ายแล้วกัน
กับพ่อน้ำสองนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
งวดนี้มาเร็วก่อนใครนะคะ
โพสต์โชว์เลขที่ชอบกางไว้เป็นพัดแบบนี้เลยค่ะ

อะสิบหกกุมภาพันธ์วันวันมาค้าไง

หน้าจอเลยดูหน้าจอ ดูในหน้าจอ
ค่ะใครชอบตามนี้ก็ไปหาซื้อกันไว้ได้เลยนะคะ

จะได้เงินมาชัวร์แล้วก่อนจะจากไปเนี่ย

ระวังอะไรนะเหรอก็ระวังเลขเบิ้ลไงคะ

พี่แจ๊คหัวเราะอะไร โอ๊ย เบิ้ลปทุมราชไง

เออนะคะ
ทำงานค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญเนาะ